ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นพนักงานทำงานอยู่ในเทศบาลแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาถูกนายกเทศมนตรีคุกคาม
พอไม่เล่นด้วยก็กันแกล้งสุดท้ายต้องย้ายงาน

หยาบคล้ายในกลุ่มไลน์เขาก็อาย
เพราะว่าตอนนี้เขากลัวว่าชีวิตเขาจะโดนผลกระทบ
แล้วมันมีถึงครอบครัวเขาด้วยนะฮะเอามาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย
ที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอตอนนี้เนี่ยมันคือแชทไลน์ในกรุ๊ปเลยนะ
ที่ลูกเพจนะฮะเอามาเผยแพร่นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพจพักใหม่เผยแพร่
มีผู้ใช้ชื่อเดียวกันกับนายกเทศมนตรีส่งรูปภาพหนุ่มพักใหม่
นำผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความ นะฮะแล้วก็โพสต์ลงกรุ๊ปไลน์
พิมพ์ข้อความบอกว่าไอ้คนแจ้งอะเจอกันนะมึงแน่มากนะ
แต่ว่ากูว่ากูแน่กว่ามึงขออภัยนะผมอ่านตามนี้นะ
จากนั้นในเพจพักใหม่เองก็มีข้อความที่ถูกแคปมาโพสต์อีกหลายโพสต์
หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องที่มีพนักงานหญิงคนหนึ่งของเทศบาล
ถูกนายกเทศมนตรีคุกคามความเป็นส่วนตัวเข้าไปจีบบ้างละ
อยากจะดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ พอพนักงานไม่เล่นด้วยก็ โอ๊ย
พยายามจะบ่ายเบียงแล้วแล้วมีการพิมพ์กลับไปด่าเธอด้วยนะ
คือจริงพนักงานหญิงคนนี้บอกตั้งแต่แรกแล้วนะมีสามีมีลูกแล้ว

คือแสดงให้ชัดเจนเลยว่าไม่เล่นด้วยไม่อะไรแบบนี้

มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมว่าเขาไม่อยากจะเล่นด้วยก็ไม่คุยไง
เพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้วสุดท้ายนะก็โดนกระทำแบบนี้โดนไปต่อว่าต่อขาน
กรุ๊ปไลน์คนก็เห็นกันเยอะแยะมากมายสุดท้ายเธอก็เอาหลักฐานไปแจ้งความ
ข้อหามินประมาทตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงไปเจอผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเก้าปีแล้วครับ
เป็นพนักงานกองงานสาธารณสุขของเทศบาลแห่งหนึ่งในเมืองนครนายกบอกว่า
เธอเนี่ยถูกนายกเทศมนตรีเนี่ยตามจีบมาตลอดเลย
แสดงพฤติกรรมอยากเลี้ยงดูอย่างนั้นอย่างนี้เชิงชู้สาวแต่ก็ไม่เล่นด้วยไง
ตนก็เลยแคปข้อความส่งให้เพจในสื่อในจังหวัดนครนายกนี่แหละอ่า
พอสืบได้ไปนายกรู้เรื่องสิครับมาด่าในไลน์กรุ๊ปเลย
มีสมาชิกยี่สิบกว่าคนใช้คำหยาบสารพัด
คุณผู้ชมแน่นอนผมอ่านออกอากาศไม่ได้มันมีคำแบบเยอะแยะมากมายที่เขาด่ากัน
แต่เธอเนี่ยแคปนะคุณผู้ชมดูหน้าจอเอาละกันนะฮะ
แต่เธอก็แคปที่นายกด่าไว้ทั้งหมดแล้วล่ะ

เคยที่จะแบบว่าพูดว่าจะมาเลี้ยงเรา
ยื่นให้เราเท่านั้นเท่านี้ แต่ถามว่า

เราก็บอกเขาไปตลอดว่าเราไม่ได้อยากเป็นเมียน้อย
ใคร เราอยากทำงานหาเงิน คือเราไม่ได้

เขาอะแต่เขาก็ยังเหมือนมากับเราเรื่อยๆแชทมาเรื่อยๆถึงขนาดขั้นเคยแบบว่า
ก็กลัว โอ้โหแค่มาจีบ

ใครจะไปยอมนะฮะแล้วถามว่า
แล้วเราไม่กลัวเหรอที่ออกมาเปิดเผยแบบนี้

ความเป็นส่วนตัวมากเกินไปเธอก็มีศักดิ์มีสี

อารมณ์ร้อนไม่พอใจก็จะด่า

คุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะ

อันนี้ผู้เสียหายบอกนะครับเรายังไม่ได้ปรับปรามว่ามันจริงนะฮะ
คุณผู้ชมตัวเองก็เลยอยากจะบอกกับนายกเทศมนตรีท่านนี้ว่า
อยากจะให้ท่านออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณมาด่าฉันแบบนี้
ด่าคนอื่นไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะมันมากเกินไปกับสิ่งที่เจอมานะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ทีมข่าวกำลังตรวจสอบยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวของนายกเทศมนตรี
ที่ถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้ผู้ถูกกล่าวอ้างตอนนี้
และท่านเองก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมแต่แชทไลน์ต่างตอนนี้
ต้องบอกว่าสื่อในท้องถิ่นเพจสื่อเขาเองพยายามโพสต์ออกมาเยอะมากแล้ว
เราก็เล่าไปตามหลักฐานที่มีแล้วก็ผู้เสียหายเล่ามา
แต่ว่าเรายังไม่ได้พูดปรักปรำว่าท่านทำผิดจริงเดี๋ยวคงต้องรอให้ท่านออกมาชี้แจง
สิ่งที่เกิดขึ้นหลักฐานที่มีเป็นท่านจริงหรือไม่
ท่านจะชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ